สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมค่ะ สองถึงสาม วันนี้หลายคนถามมาเหลือเกินว่าฝนหายไปไหน
ทำไมสภาพอากาศร้อนอบอ้าวเหลือเกิน
วันนี้ดิฉันมีคำตอบมาให้คุณผู้ชมค่ะ
ฝนที่หายไปเนี่ยเกิดจากการก่อตัวของพายุหลายลูกค่ะ
บริเวณทะเลแปซิฟิกซึ่งพายุเหล่านี้แหละค่ะคุณผู้ชม
ได้ดูดนำความชื้นจากประเทศไทยออกไป
ทำให้ฝนในบ้านเราเนี่ยเริ่มลดลงแต่ฝนไม่หายไปนานค่ะ
เพราะว่าหลังจากวันพรุ่งนี้ยาวไปจนถึงสุดสัปดาห์

เนื่องจากมีร่องมรสุมพาดผ่านนะคะ

รวมถึงเมียนมาลาวและเวียดนามด้วยค่ะ
ส่วนสถานการณ์คลื่นยังคงต้องเฝ้าระวังกันอยู่ค่ะ

ถ้าบริเวณไหนนะคะมีฝนฟ้าขนอง
บริเวณนั้นคลื่นมีโอกาสสูงมากกว่าสองเมตร
เพราะฉะนั้นเรือเล็กต้องใช้ความระมัดระวังในการเดินเรือค่ะ